ส่วนเรื่องนี้เราอยากจะอวดให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วก็ให้กำลังใจคุณพี่ทหารคนนี้
คือหน้าที่ก็ต้องทำยืนเฝ้ายืนเวร
แต่คุณผู้ชมนึกดูนะถ้าเราเป็นพี่ทหารคนนี้แล้วได้ยินเสียงประหลาดแบบนี้
วิ่งสิคะงานนี้จะรออะไร

งานนี้เป็นใครก็วิ่งอะนะ
ได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาด

แก๊กพยายามตั้งสติ
มองซ้ายมองขวา

ไม่ไหวแล้วเสียงมันช่างดัง

งานนี้สุดท้ายก็ต้องวิ่งค่ะคุณผู้ชม

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องบอกนะคะว่า

ว่าไปนะคุณผู้ชมถ้าใครไปแกล้งเพื่อนแบบนี้

เพื่อนเนี่ยเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า

ใช่นะแต่อันนี้คือเขาคิดว่าพี่ทหารไง
ต้องแบบว่าราดตระเวนต้องตรวจตรา

แต่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยมีแต่เสียงอย่างเดียวที่ไม่เรียบร้อย

ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะ ใช่ค่ะ